คุณผู้ชมคะมาดูต่อที่เรื่องนี้หลายคนบอกว่าอุ๊ย
เจอข่าวเจอภาพตอนแรกตกออกตกใจ
เพราะว่าเห็นข่าวน้องนาวที่สานาท

เจ้าตัวก็รีบโพสต์ด้วยความเซ็ง
คือตัวเองเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรหรอกคุณผู้ชม

ประกอบกับพี่นักข่าวของเราบอกว่า
นาวอย่าเพิ่งถอดใจงวดนี้ไม่มางวดหน้ามาแน่
น้องนาวบอกว่าเดี๋ยวเจอเลยพี่เจอกันที่แผง
แล้วก็บอกเลขทะเบียนรถแบบชัดอีกสักครั้ง
เพื่อแฟนสนใจเอาไปเสี่ยงโชคด้วยกันค่ะ
แต่ไม่ถูกไงซื้อไปงวดที่แล้ว

วันนี้ก็เอามานะจะไปตามถ่ายก็ได้
ไม่ได้มีปัญหาทั้งคู่กรณีเขาก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้อะไรเพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดจริง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงแจ๊กกะรีนแว

ต้องตามสองงวดจากต่ำ สองอะ
ไม่อย่างนี้แล้วชนท้ายต้องกลับด้วยนะ

แล้วแต่แล้วแต่ไปดูเอาตามแผงลอตเตอรี่

ส่วนแพลนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศล่ะไปออสเตรเลียยังไงยังไงจะไปอีกหรือเปล่า
น้องนาวบอกว่าน่าจะไปพี่ช่วงเดือนมีนาคมเดี๋ยวเคาะไว้แล้วนะฮะ
ครั้งนี้น้องนาวตั้งใจว่าจะไปเรียนภาษาที่นู่น
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสบายไม่ได้ไปแบบสไตล์ซุปตานะจ๊ะ
น้องบอกว่าไปแบบยังไม่มีกำหนดกลับนะ
แต่ยืนยันวงการบันเทิงยังเป็นงานที่น้องรักไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
แล้วด้วยความเป็นห่วงอุ๊ยไปกันไกลนะออสเตรเลียน่ะ
หวานใจพี่นิววงศกรอยู่เนี่ยจะยังไง
เห็นบอกว่าพี่นิวจะบินไปส่งแล้วก็จะอยู่เป็นเพื่อนน้องนาวก่อนสักหนึ่งอาทิตย์
หลังจากนั้นถ้ามีเวลาว่างพี่ดิวบอกว่าจะบินไปเยี่ยมบ่อยเลย
ถ้าคิดถึงนาวเมื่อไหร่ออสเตรเลียก็แค่ปากซอย

ไม่ใช่ประเด็นคือหนูจะบอกว่าหนูก็กะจะไปหากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่นู่น

เขาจะบินไปหาทุกวันที่เขาว่าง

เลี้ยวแค่หน้าปากซอย เขาจะไปส่งเขาจะไปอยู่เป็นเพื่อนก่อน ให้หนูแบบเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบินกลับมา

แบบว่าไปทำงานร้านอาหารเงี้ยอยากไปทำแบบนั้นเลย เดี๋ยวฟังตอนแรกตก
คืออย่างนี้ค่ะคือดิฉันมีเพื่อนอยู่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ
ก็เลยบอกว่าน้องเห็นบอกว่าตอนแรกตกใจบอกว่านาวจะไปอยู่คนเดียว

พี่ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่นู่นเผื่อน้องจะไม่เหงา
แต่น้องก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้สิพี่
เพราะว่าเดี๋ยวมีคนไปบอกพี่นิว

เขาก็ห่วงของเขาเขาก็รักของเขาเนี่ยคุณผู้ชม